มาดูอีกบ้านหนึ่งคุณผู้ชมครับที่ชนบุรี

คุณยายอีกบ้านหนึ่งหลอนถือมีดจะมาไล่ฟัน

บอกเห็นผีจะมาทำร้ายลูกนี่มาแล้ว
นะครับนี่ครับบางวันก็เอาขันน้ำมนต์มาพรมใส่หน้าบ้านให้
เป็นคุณยายข้างบ้านท่านชอบถือมีดมาแกว่งไปแกว่งมาอยู่เนี่ย
เริ่มจากวันที่สิบเก้ากรกฎาคมก่อนนะคุณผู้ชมนะ
คุณยายถือมีดอิโต้เดินจากหน้าบ้านตรงมาที่บ้านของเจ้าของโพสต์
มองมาในบ้านแล้วก็เดินกลับไปยี่สิบสามกรกฎาคมคราวนี้มานะฮะ
คุณผู้ชมครับคุณยายถือมีดมาที่หน้าบ้านอีก
ตกบ่ายครับยายนะฮะเห็นเจ้าของโพสต์กำลังถ่ายคลิป
ยายเลยบอกว่าอยากถ่ายก็ถ่ายไป แล้วท่านก็ส่ายก้นให้กล้องซะอย่างนั้นอืม
นะฮะแล้วก็ใช้ท่อนเหล็กเนี่ยเคาะตะข่ายที่กั้นบ้านอยู่ด้วย
นี่ฮะนี่ฮะคุณผู้ชมดูพฤติกรรมนะครับของของท่านนะฮะนี่
เอาผ้ามาปิดหน้าปิดหน้าแว่ไหมแว่ไหมเอ้ยนี่เอาเหล็กมาตีรั้ว
อย่างที่ผมบอกไปเอาวันถัดไปยี่สิบสี่กรกฎาคมครับ
ยายถือมีดอิโต้มาฟันที่หน้าบ้านอีกพอช่วงเกือบสี่ทุ่มนี่ฮะ
มืดแล้วเกือบสี่ทุ่มฝนตกครับ ยายเนี่ยก็ถือมีดอิโต้
มายืนเกาะรั้วบ้านอีกแล้วก็เดินกลับไปนี่ฮะฝนตกโอ้โห
ยายมามาวันหลายรอบนี่นี่เอาน้ำมนต์ประพรมให้
บางวันยายก็เนี่ยครับพรมน้ำมนต์ที่หน้าบ้านนะครับ
ของเจ้าของโพสต์คล้ายกับทำพิธีไล่พูดผีปีศาจ อืม
ห้าก็มา ตีห้าเมื่อวานคุณยายมาเลยคุณผู้ชม
คราวนี้มาเปิดประตูรั้วเลยครับนี่ครับเปิดเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วถือมีดมาด้วยเห็นไหมฮะ
เพราะดีนะครับที่ด้านในปิดประตูยายเข้ามาในตัวบ้านไม่ได้

แต่เข้ามาในบริเวณบ้านได้แล้ว
คุณยายเข้าในบ้านไม่ได้ก็เดินกลับบ้านตัวเองไปไป

โอ้โหนะฮะเจ้าของคลิปก็คือคุณเพชรนำสกุลอุมา
เล่าบอกว่าเพื่อนบ้านคือยายนีอายุแปดสิบแล้ว
เป็นเพื่อนบ้านกันมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
คือยายนีเนี่ยเคยป่วยมีอาการคล้ายแบบเห็นผี
แล้วมักจะถือมีดมาฟันลมฟันแรงนะ
ทำท่าคล้ายสู้กับผีว่างั้นเถอะ
ลูกของยายนีก็พาไปรักษาจนอาการดีขึ้น

แต่รอบนี้เนี่ยมาระรานบ้านอื่นเขาเอามีดมาฟัน
แล้วก็บอกว่าเจ้าของโพสต์เนี่ยตายไปแล้วนะ
ค่ะนะฮะแล้วปีศาจเนี่ยจะมาทำร้ายลูกของคุณยายนะครับ
เอาไปฟังฟังฝั่งคุณยายบ้าง
นายวันนบลูกชายคนโตของยายนีเนี่ยเล่าบอกว่า
โอ้โหคุณนักข่าวนี่ฮะนี่ฮะลูกชายของยายนี
แรกแม่ป่วยก็พูดถึงแต่เรื่องเงิน
บอกว่ามีคนมายืมเงินแล้วไม่ยอมคืน

แต่อีกอย่างคือแม่เนี่ยชอบเรื่องศัยศาสตร์ชอบคุณสัยนะครับ
ตอนนี้แม่มีอาการเนี่ยก็พาไปหาหมอนะ
สแกนสมองก่อนแล้วหมอบอกโอ้โห คุณแม่คุณปกติดีนะ
แต่ช่วงพักหลังเนี่ยแม่เริ่มหูคุยไม่ค่อยได้ยินแล้ว
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วที่บอกว่าไม่ดูแลแม่
เขาบอกเลยไม่จริงลูกทุกคนไปด่าแม่ไปอยู่ด้วยกันไหม
แม่ไปอยู่ด้วยกันไหมแม่ไม่ไปฮะ
ตอนนี้เนี่ยรอให้เจ้าหน้าที่พมเข้ามาไกล่เกลี่ยเข้ามาคุยเข้ามาหว่านล้อม
สุดท้ายสงสัยต้องขาย บ้านหลังนี้ต้องขายแหละเพื่อตัดปัญหา
แล้วก็แม่ต้องเลือกแล้วล่ะนะครับ
หรือลูกแต่ละคนต้องเลือกแม่แล้วล่ะ
ว่าจะต้องไปอยู่กับใครแล้วเพื่อจะมีคนดูแลใกล้ชิด